มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ถือว่าเป็นงานประเพณีงานใหญ่งานบุญอีกงานหนึ่งนะคะ ที่จะเชิญชวนชาวอีสานไปร่วมกันก็คือ งานเปิดฟ้าสะดืออีสานบวงสรวงเทวดา ปู่ย่าพญานาคพระภูมิเจ้าที่ด้วยอืม
เพราะว่าสดืออีสานนี่ก็คือจุดที่เป็นศูนย์กลางของภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชม
นี่คือบรรยากาศการทำพิธีต่างที่เกาะโนนหอกลางบึงกุยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ชาวบ้านในอำเภอโกสุมพิสัยก็จัดงานบุญเปิดฟ้าสะดืออีสานบวงสรวงเทวดาปู่ย่าพญานาคภูมิเจ้าที่เป็นโครงการพัฒนาบึงกุยสะดืออีสานท่องเที่ยวชุมชนโดยชุมชนเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมสารพลังประชารัฐนะคะ
จากนั้นก็ยังมีพิธีกรรมต่างเพื่อบวงสวงเทพยดาด้วยนะคะ
พูดถึงพื้นที่บึงกุยค่ะคุณผู้ชมมีเนื้อที่ประมาณ สามพัน ไร่
ถือว่าเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวมหาสารคามเลย
ส่วนชาวบ้านที่อยู่รอบพื้นที่นี้ก็มีอาชีพทำประมงทำเกษตรกรรม
และพื้นที่ตรงนี้นะคะเรียกว่าตั้งอยู่บนบริเวณสดืออีสาน
หรือจุดกึ่งกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
และในบึงกุยนี้ก็จะมีเกาะโนนหอตั้งอยู่ด้วย
ชาวบ้านก็เลยคิดว่ามันเป็นสถานที่สำคัญจะพัฒนายังไงดี
ก็เลยจะพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
และจะมีการสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกสูง เก้าสิบเก้า เมตร ฐานกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตรด้วย
ตั้งชื่อว่าพระพุทธชัยมหานาค ประดิษฐานอยู่ที่เกาะโนนหอนี่แหละค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างก็คือจะสร้างสะพานไม้ไผ่ชื่อว่าสะพานแห่งศรัทธา
ให้พระสงฆ์สามเณรได้มาบินทบาทที่บริเวณนี้
ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของพลังศรัทธาของชาวบ้าน
ได้ทั้งการหลอมรวมใจเรื่องของศาสนาด้วย
แล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมต่อไปด้วยค่ะคุณ
ตอนนี้ก็ว่าสวยแล้วนะเดี๋ยวเขาพัฒนาเสร็จแล้วจะสวยกว่านี้
สร้างสะพานเสร็จแล้วนี่น่าจะสวยงามมากเป็นอีกหนึ่งภาพเลยนะคะ

ไม้ไผ่หนึ่งอันเนี่ยไม่แข็งแรงเท่าสะพานไม้ไผ่หลายอันที่มาจากพลัง
ความสามัคคี มันเป็นกุศโลบายใช่ไหมคุณนิวนาว
ใช่ค่ะแล้วทำเป็นสะพานปูนมันก็อาจจะไม่ได้สวยคลาสสิก
ไม่ได้ธรรมชาติเหมือนสะพานไม้ไผ่นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะ
ใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปแวะเวียนที่สดืออีสานจังหวัดมหาสารคามได้นะคะ
ก็หลายที่ก็มีการจัดงานนะคะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านก็ส่งไลน์มาบอกเราเยอะมาก
บางท่านก็ไปทำบุญเก้าวัดมาแล้วด้วยนะ
บางท่านวันนี้ไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้ว

ใช่ทำไมโอ้โหรวดเร็วทันใจขนาดนี้
ท่านที่ยังไม่ได้ไปก็บอกว่าพรุ่งนี้จะไป
หรือว่าหลังจากไปทำบุญเสร็จแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า

ต่อเหรอใช่ถูกต้องโอ้โหสุดยอดเลย